คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปจิบกาแฟ
คือมันเป็นคาเฟ่ที่อยู่กลางหุบเขาคุณทัศนัย

ใช่ใช่แต่เดี๋ยวดูนะดิฉันจะพาไปดู
ถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยมันจะสวยมากนะ
เพราะว่ามันจะได้สัมผัสแบบไอหมอกรวมถึงบรรยากาศเป็นแคมปิ้งด้วย
แต่ทีนี้ค่ะพอฝนตกลงมา
คุณผู้ชมสภาพคาเฟ่มันเป็นแบบนี้ค่ะ

เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นมาสามวัน
ก่อนค่ะตอนนั้นเนี่ยเขาไปเที่ยวคาเฟ่ริมน้ำ
ที่อยู่กลางหุบเขาอยู่ที่แม่ริมที่เชียงใหม่
แล้วปกตินะคุณทัศนัยคาเฟ่นี้เนี่ยสไตล์แบบแคมปิ้งเลยอะ
นักท่องเที่ยวได้ไปนั่งชิวริมน้ำตก
จิบกาแฟหลักร้อยวิวหลักล้านกลางหุบเขาแบบนี้

ถูกต้องแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าไปพลาดเนี่ยไปวันที่ฝนตก
มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะโอ้ยต้องหนีตายค่ะ
ดูสิน้ำมันมาแล้วสีมันเป็นสีแบบสีส้มอมแดงแบบนี้

แล้วของที่ไปตั้งแคมปิ้งมันก็ไปหมดค่ะ
ดินโครนถล่มน้ำก็ไหลจากบนน้ำตกลงสู่ข้างล่าง
ลมพัดแรงเมื่อกี้เห็นร่มใช่ไหม
โอ้ร่มก็ปลิวหมดค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ระทึกมาก
ดังนั้นเวลาที่จะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ

ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศให้ดีก่อนนะคะ